เรื่องนี้เป็นประเด็นดังเลยเมื่อวานนี้
เพราะว่ามีสายการบินจากเกาหลีใต้
บินกลับมาที่สุวรรณภูมิสี่เที่ยวบินด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นผีน้อย
แต่ทีนี้มีคนหนีการกักตัว
คือช่วงแรกเขาจะมีอาการเข้ามากักไว้ในห้องก่อน
ที่สุวรรณภูมินะมีคนหนีออกไปช่วงนี้เจ็ดสิบถึงแปดสิบคน

ไปอยู่ที่ไหนบ้างตอนนี้ล่ะ

ไม่ยอมกักตัวเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตาม
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตามตามถึงบ้านเลย
คุณเข้าประเทศมาตมเขามีอยู่แล้วว่าใครเข้ามาถูกไหม ใช่

เมื่อวานนี้นะคะนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยถึงการเดินทางกลับของคนไทยในเกาหลีใต้
บอกว่าคนไทยที่เดินทางจากเกาหลีใต้ทุกคน
มาตรการก่อนนะคะทุกคนเลยทีนี้ไม่ว่าจะเป็นผีน้อย
แรงงานที่ไปทำงานผิดกฎหมายในเกาหลีใต้
หรือไปเที่ยวเอาจองตัวไปแล้วไปเที่ยว
ไปเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาทุกคนจะต้องถูกคัดกรองที่สนามบินก่อน
ถ้าพบว่าเข้าข่ายมีไข้หรือว่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไปเที่ยวใน

จะถูกส่งตัวเข้าสถานพยาบาลไปตรวจหาเชื้อไวรัส
ทราบผลสองวันสี่สิบแปดชั่วโมง
ที่เหลือค่ะจะถูกส่งตัวไปที่ฐานทัพเรือสัตหีบชนบุรี
เอาไปทำไมเอาไปคัดแยกต่อว่าผู้ใดบ้าง

จะต้องถูกกักกันโรคในพื้นที่ที่กำหนด
หลายคนบอกถ้าฉันไม่ได้เป็นไข้ถ้าฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย

ไปเพื่อให้เขาคัดกรองตรวจให้แน่ใจ
แล้วเขาค่อยส่งคุณกลับบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ภูมิภาคไหนก็ตามเนี่ยนะคะ
แต่ไปก่อนละกันไปกักตัวก่อนแล้วกันเนี่ยนะคะ
โดยผู้ใดสามารถแยกตัวไปกักโรค
คือตรวจสอบแล้วไม่มีโรคส่งกลับบ้านต่อ
แต่ปรากฏว่าบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
มีผู้โดยสารย้ำว่าเป็นคนไทยนะคะ
กลับจากเกาหลีใต้สองร้อยคน
บางส่วนไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
พยายามหนีในช่วงการกักตัวและหนีไปได้ด้วย

ตอนนี้เองนะคะได้สั่งให้อธิบดีกรมควบคุมโรค
เร่งตรวจสอบรายชื่อข้อมูลคนที่เดินทางว่า
มีใครบ้างบ้านอยู่ที่ไหน
มีความเป็นไปได้ว่าจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
เพื่ออะไรเพื่อนำตัวกลับมากักกันโรค
มาตรวจซิว่ามีเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือเปล่า
และจะต้องดำเนินคดีตามพรบ.
ควบคุมโรคต่อไปเพราะว่าคุณหนีไง
คุณกลายเป็นคนมีความผิดแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะ
แล้วทำไมจะต้องเข้มงวดขนาดนี้เนี่ยนะคะ
คือผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกแบบนี้ค่ะ
มีเที่ยวบินจากเกาหลีสี่เที่ยวเมื่อวานนี้
เที่ยวบินแรกที่มาถึงมีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่ คนเป็นคนไทย แปดสิบแปด คน
และใน แปดสิบแปด คนมีความเสี่ยงสูงใช้คำว่าความเสี่ยงสูงนะคะ
คนในหกสิบคนในหกสิบหกคนนี้ตรวจพบไข้แล้วด้วยสิบห้าคน
ต่อจากนี้จะต้องส่งตัวไปตรวจ
ตามขบวนการของกระทรวงสาธารณสุขว่าเป็นไข้ปกติ
หรือเป็นไข้ที่เกิดจากโรคโควิดสิบเก้าค่ะ
ฟังเสียงผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
พบว่ามีไข้ สิบห้า สิบห้า
คนนี้ก็จะไปถูกคัดกระบวนการสาธารณสุขนะครับ
ว่าคนไหนเป็นไข้ปกติหรือมีมีเชื้อโควิดสิบเก้า นะครับ
ก็จะไปดำเนินการตามกระบวนการสาธารณสุขต่อนะครับ
ส่วนผู้โดยสารคนไทยที่เป็นสองกลุ่มเมื่อกี้
กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงมาก
ก็จะขึ้นรถที่เราจัดการไว้แล้วนะครับ
รอให้ท่านรับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยก็จะถูกพาไปที่
วันนี้ก็จะเป็นที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
ตอนนี้ก็คือที่ยืนยันก็ห้าสิบเอ็ดคนนะครับ
ส่วนที่เหลือจะถูกพาไปที่สถานีดับเพลิง
เพื่อแยกเดินทางไปที่ จุดคัดกรองของภาคนะฮะ
ก็เดี๋ยวจะแยกเป็นสี่ภาคนะครับ
ถือว่าการคัดกรองแบบนี้มันเป็นมาตรการเข้มค่ะ
แรกหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงที่มีกระบวนการในลักษณะ
ส่วนผู้โดยสารที่ไม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวสาธารณสุขได้ได้ชื่อที่อยู่ก็จะตามไปเช็คทุกวันตามกระบวนการสาธารณสุขเขา
อธิบายสั้นขั้นตอนตามแบบนี้นะคะเดินทางมาถึงมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เรื่องต้นก่อนเอาถ้ามีไข้ปุ๊บถ้ามีไข้และตรวจสอบประวัติมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง
ไปเลยค่ะสัตหีบอันนี้นะไปเลยสัตหีบ
แต่ถ้ามีความเสี่ยงลองลงมา ไปตามระดับภูมิภาค
จุดที่เขาจัดตั้งไว้ให้อาจจะเป็นโรงแรมที่เชียงใหม่ก็คือสนามกีฬา
ข่าวออกมาล่าสุดนี้นะคะแต่ถ้าไม่พบไข้เลยแล้วก็ตรวจอีกว่าไม่มีโรค
อย่างไรก็ตามคุณก็จะต้องกักตัวด้วยการเดินทางไปกักตัวที่บ้านสิบสี่วันอยู่ดี

ส่วนความพร้อมของสถานที่ที่บอกว่าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต้องไปอยู่
นะคะก็คืออาคารรับรองสัตหีบชนบุรีค่ะ
ซึ่งจะเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์รับคนไทยที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้
เมื่อคืนที่ผ่านมามีคนไทยเดินทางกลับจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ
เขาแยกเป็นกลุ่มนะคะโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานไทยเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย

เมื่อวานเนี่ยห้าสิบเก้าคน หญิง สามสิบสอง ชาย ยี่สิบ
เดินทางมาเลยค่ะที่สัตหีบด้วยรถบัสสามคัน
เป็นล็อตแรกนะคะที่มาส่งมาที่ศูนย์เฝ้าระวัง
ทั้งหมดผ่านการคัดกรองฆ่าเชื้อทำความสะอาด
กระเป๋ารองเท้าอุปกรณ์สื่อสารขึ้นห้องพัก
คัดแยกหญิงชายเข้าห้องพักดูอาการ

สำหรับพื้นที่อาคารรับรองสัตหีบเนี่ยนะคะ

ผู้ที่ถูกกักตัวจะอยู่ในพื้นที่เฉพาะอาคารรับรอง
หลายคนบอกตรงนั้นด้านหน้ามันเป็นทะเลไปเดินเล่นได้ไหม ไม่ได้อ่าไปเดินชิลไม่ได้ ได้เฉพาะในอาคารและสวน ไม่ได้
อมที่เขาจัดไว้ให้ โดยมีรั้วกั้นรอบและมีเจ้าหน้าที่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ครับ อืมอะมาตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์ล่าสุดของการแพร่ระบาดเชื้อ
ไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
ประจำเมื่อวานนี้ เจ็ด มีนาคม
คือผู้ป่วยรายใหม่ก็พบว่าติดเชื้อเพิ่มมาอีกสองราย
ผู้ป่วยติดเชื้อรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สิบแปด ราย

เสียชีวิตหนึ่งรายรวมผู้ป่วยสะสมเนี่ยห้าสิบรายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสองรายที่ตรวจพบล่าสุด
เป็นชายไทยอายุ สี่สิบ ปีทั้งคู่อาชีพพนักงานบริษัท
เป็นกลุ่มคนไทยที่เดินทางไปดูงานที่อิตาลี หก คน
เข้าประเทศกลับมาวันที่สองมีนาคมตรวจพบเป็นไข้สามคน
ในสามที่ป่วยเป็นไข้ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม แล้วก็ไปพบใหม่อีกสองราย
รวมเป็นสามรายนะคะ ส่วนอีกสามคนเนี่ยยังไม่พบเชื้อ
แต่ว่ายังอยู่ในอาการอยู่ในการเฝ้าระวังกันอยู่
ส่วนกรณีหญิงไทยอายุ สามสิบ ปีที่เป็นแรงงานจากเกาหลีใต้
หรือว่าผีน้อยที่ตรวจพบไข้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
วันที่ห้ามีนาคมเนี่ยผลการตรวจซ้ำทางห้องปฏิบัติการไม่พบเชื้อ
ส่วนผู้ป่วยอาการหนักหนึ่งรายที่รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูร
ก็ไม่พบเชื้อแล้วตอนนี้อาการยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตอยู่
ส่วนที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่เป็นภาพของคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาดูที่เรื่องของการขาดแคลนหน้ากากอนามัยกันหน่อยแน่นอนครับ
ลามไปยังโรงพยาบาลด้วยนายแพทย์สุพัฒน์ฮาสุวรรณกิจ
ภูมิในการโรงพยาบาลจนะจังหวัดสงขราครับ
ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเรียกร้องเลยครับ
ให้รัฐบาลนั้นตั้งตัวแทนภาคประชาชนและโรงพยาบาล
ร่วมกันจัดสรรหน้ากากอนามัยกับกระทรวงพาณิชย์
พร้อมตรวจสอบด้วยว่ามันมีคำถามเหมือนกัน
ทุกคนคงถามว่าหน้ากากอนามัยหายไปไหน

หมอยังถามเลยว่าหน้ากากอนามัยหายไปไหน
ปกติเราคิดว่าเอ๊ะหมอหรือโรงพยาบาล
น่าจะเป็นจุดแรกที่เขามีที่เขามีเยอะด้วย
คำนี้ เออไม่มีไง แต่กลับไม่มีไง
เขาถามด้วยว่าแล้วใครกักตุลสินค้า
โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลจนะเนี่ย
ถึงกับต้องใช้เงินส่วนตัวในการสั่งหน้ากาก
ถามว่าใครกักตุลแล้วมันหายไปไหนนะฮะนอกจากนี้ยัง
มีนายแพทย์วรุษ พิสุทธินนทกุลนะเป็นคุณหมอผ่าตัดที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ออกมาโพสต์ภาพเนี่ยเลือดกระเด็นใส่เต็มเลยเนี่ย
หลังจากที่ผ่าตัดมาซึ่งหมอต้องป้องกันความเสี่ยงจากเลือดของคนไข้

ซึ่งมันน่าตกใจมากว่าที่หน้ากากอนามัยได้หมดโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้ว
ทำยังไงดีอะนะนอกจากนั้นเนี่ยคุณหมอวรุษเองก็ออกมาโพสต์ด้วยว่า
ทางสาธารณสุขจังหวัดไม่พอใจแล้วก็ให้หยุดสื่อสารเหมือนต่อว่าคุณหมอ
เรื่องของการขาดแคลนหน้ากากอนามัยก็เลยจำเป็นต้องลบโพสต์ไปเรียบร้อย
คือบทเรียนของการปิดข่าวแล้วก็เละเทะทีหลังแบบนี้คุณหมอเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของการกักตัวเนี่ยนะคะก็มีกระแสข่าวลือออกมาต่างนานา
ว่าจะมีการใช้สถานที่นู้นสถานที่นี้เป็นที่กักตัวเหล่าผีน้อย ครับ
ที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ชาวบ้านจากจังหวัดต่างๆ ค่ะ
ออกมาคัดค้านออกมาชุมนุมออกมาเรียกร้องว่าไม่ให้นำผีน้อยที่กลับมาจากเกาหลีใต้เนี่ย
ไปกักตัวในพื้นที่นะคะทั้งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือที่จังหวัดอ่างทองก็ดีค่ะ
กันนะคะว่าจะเสี่ยงการระบาดในพื้นที่ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยหลายร้อยคนเลย
นี่เป็นภาพที่จังหวัดอ่างทองร่วมร้อยคนได้อะค่ะที่ป่าโมก
ไปชุมนุมกันที่หน้าโรงพยาบาลป่าโมกไปสอบถามข้อเท็จจริง
หลังมีข่าวว่าจะมีการนำตัวกลุ่มแรงงานไทยกลุ่มเสี่ยงติดโรคโควิด สิบเก้า
หรือว่าผีน้อยที่กลับจากสองเมืองดังที่เกาหลีใต้เอามาไว้ที่นี่
เอามากักกันโรคมาใช้โรงพยาบาลป่าโมกเป็นที่รักษาผู้ป่วยด้วย
ชาวบ้านบอกว่ายอมรับนะคะว่าหวาดภาวะกับเรื่องนี้มาก
และจะไม่ยอมให้นำตัวกลุ่มผีน้อยเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
นะคะ การเดือดร้อนของพี่น้องชาวไทยของเราก็ขอร่วมมือว่าไม่เอาค่ะ

ว่าการกักตัวเนี่ยมันเป็นยังไงเนอะ
ว่าเขาวิธีการทำอย่างไรเพื่อให้คนในพื้นที่มั่นใจว่า
ฉันจะปลอดภัยใช่ไหม ค่ะเราตาม

ใช่ตามต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีโรงพยาบาลอยู่ไม่กี่แห่ง
ที่ชาวบ้านเขาไปรักษาไปใช้บริการเป็นประจำเนี่ยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลป่าโมกเองก็ออกมาชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้รับผีน้อยมาไว้ที่นี่
และทางรัฐบาลก็เตรียมจะใช้พื้นที่ทหารเป็นแหล่งเฝ้าระวังติดตาม
ซึ่งในวันจันนี้ทีมผู้บริหารของโรงพยาบาลจะหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดอีกครั้ง
อย่างไรก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวมาให้ความกระจ่างกับชาวบ้านกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมไปที่หอนาฬิกาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อวานนี้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าชาวหัวหินนับร้อยคนออกไปรวมตัวกันถือป้าย
เป็นข้อความคัดค้านการนำผีน้อยจากเกาหลีใต้มากักตัว
ดูอาการผู้ติดผู้ที่เสี่ยงติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่อาคารรับรอง
กองทัพบกสวนสนปฏิพัฒน์ และอาคารที่พักสวัสดิการ
กองทัพอากาศบ่อฝ้าย โดยกลุ่มผู้คัดค้านมองว่าการนำผู้มีความเสี่ยงโรคมาเก็บตัวเอาไว้อาจสร้างผลกระทบเพิ่มคือทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ทราบข่าว
ไม่กล้ามาท่องเที่ยวหัวหิน ซึ่งก็จะยิ่งตอกย้ำให้เศรษฐกิจท่องเที่ยวย่ำแย่ลงไปอีก
วอนผู้มีอำนาจพิจารณาถึงผลกระทบนี้และเชื่อว่าทางกองทัพจะหาสถานที่อื่นที่เหมาะสมกว่านี้
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ สิบห้า องค์กรของทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีการออกแถลงการร่วมกันคัดค้านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ด้านนายกิติพงศ์สุขภาคสกุลปลัดจังหวัดชี้แจงนะคะว่าทางกระทรวงกลาโหมยืนยันออกมาแล้ว
ว่าจะไม่ใช้พื้นที่ทหารในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่ในการควบคุมโรคค่ะ
ดังนั้นต้องสื่อสารนะให้ประชาชนในพื้นที่เข้าใจว่าคุณจะใช้พื้นที่ไหน
แล้วมาตรการเป็นอย่างไรเพื่อให้ประชาชนเขามั่นใจว่ามันจะปลอดภัย ค่ะ